ดีกว่าค่ะคุณพลอยชิดจันทร์ค่ะ

โพสต์ในอินสตาแกรมเล่าเรื่องราวของเธอนะคะ
เธอบอกว่าเธอได้รับหมายสาร

แล้วก็ถูกเรียกค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินสูงถึงห้าสิบล้านบาท

เออละเอียดเชียร์นะคะคลิปนั้นน่ะ
ล่าสุดค่ะทำเอาคุณแม่พลอยนะคะต้องช็อกอีกรอบนึง
เมื่อทนายส่งมาบอกว่าเธอนั้นถูกออกหมายจับ
โดยสาวพลอยได้โพสต์บอกว่าทางทนายค่ะ
ส่งมาให้ดูเมื่อวานนี้ขอออกหมายจับกันเลยเหรอ
ตามหลักกฎหมายการปิดหมายสารของศาล
จะต้องพ้นกำหนดเวลา สิบห้า วัน นับแต่วันปิดหมายศาล
จึงจะถือว่ามีผลตามกฎหมาย
นี่ได้แค่สี่วันการปิดหมายสารยังไม่มีผล

กรณีนี้ทางศาลที่เคารพได้ยกคำร้องไปแล้วค่ะ
ขอบคุณความยุติธรรมทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตถือเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ของเรา

เราเป็นแม่คนอ่านหมายแล้วยิ่งใจหายสุด
คำว่าหมายจับก็ไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะได้เจอ
แม่จะทำสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องจะสู้ต่อไป
คุณพลอยชิดจันทร์เขาว่างั้นนะคะ

รวมถึงชาวเน็ตนะก็ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยคุณ ผู้ชมค่ะ ค่ะ
โดยบันเทิงไทยรัฐค่ะได้โทรศัพท์สอบถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของสาวพลอยนะคะ
เผยว่าหมายจับดังกล่าวได้ถูกยกฟ้องไปแล้วค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะพลอยกำลังปรึกษาทนายความ
แล้วก็รวบรวมหลักฐานยังไม่สะดวกให้รายละเอียดค่ะ

แต่ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ

สามารถเจรจาหาข้อตกลงกันได้นะคะ
ก็ต้องบอกเป็นกำลังใจให้นะใช่
คือมันเป็นเรื่องที่พูดยากเหมือนกัน

ต้องคุยกันก่อนคนที่ฟ้องกับคุณพลอย